ไปดูที่อีกเรื่องนะคะเรื่องนี้อาจจะสะเทือนใจคนรักสุนัขอยู่สักหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยามีผู้หญิงคนหนึ่งเขามีอาการทางจิต
ปกติแล้วเขาก็จะปลูกเพลิงบ้านพักร้างอยู่คนเดียว
ทีนี้ปรากฏว่าเขาเลี้ยงสุนัขจรจัดไว้กว่าสิบตัว
แต่ว่าสุนัขจรจัดเหล่านั้นเนี่ยด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ก็มีปัญหา
มีภาวะทางจิตสุนัขเหล่านั้นเหลือแต่โครงกระดูกนะคะ
เพราะว่าถูกเธอถลกหนังทิ้งหมดเลย
นายอำนวยธนวิทย์สมพงษ์ธรรม สมาชิกสภาเมืองพัทยา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจและตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
นำสื่อมวลชนลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่รกร้าง
ริมถนนจอมเทียนสายสองที่หมู่สิบสองตำบลหนองปลือค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าพื้นที่ตรงนี้มีลักษณะเป็นที่ว่างเปล่าส่วนบุคคลนะคะ

ก็ถูกลื้อถอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงเลยนะคะ

ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็น

แล้วก็มีหัวของสุนัขบางตัวถูกผูกเชือก
แขวนเอาไว้กับต้นไม้นะคะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกฆ่าแล้วก็ชำแหละวางทิ้งเกลื่อนไปทั่ว

แล้วมีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวด้วยกัน

หัวหน้าเทศกิจจอมเทียนบอกนะคะว่า

คือนางสมจิตมีลาดวัยสี่สิบสองปี

ลูกเพลิงพักในที่รกร้างอยู่เพียงลำพังนานแล้ว

แล้วก็เคยทำร้ายชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา

เบื้องต้นก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

จากนั้นก็เข้าตรวจสอบที่พักเพื่อที่จะลื้อถอน
แล้วก็มาเจอซากแล้วก็โครงกระดูกสุนัขเป็นจำนวนมากนี่แหละค่ะ
นอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่เจอก็คือมีรถพ่วงขายสินค้าเนี่ย

ก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบต่อไปว่า
รถพ่วงเหล่านี้เนี่ยมาทำอะไรแวะเวียนมาตรงนี้เป็นที่ว่างแล้วมาทำไม